ส่วนอีกหนึ่งสาวสาวคนนี้ก็สวยค่ะ
เซ็กซี่เหลือเกินสำหรับเธอคนนี้ใหม่ดาวิกานะ
ต้องบอกว่ามีโอกาสไปเจอเธอในงานบวงสวง
ละครเรื่องใหม่วันทองแบบฉบับเวอร์ชันสองพัน
คาแรคเตอร์มาแบบวินเทจหน่อยสวยแซ่บ
แล้วก็เปรี้ยวไม่แพ้ตัวจริงเลยเหมือนกันนะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะคือเราเห็นกันอยู่แล้วในอินสตาแกรมเห็นไหม
เชื่อว่าทุกคนเห็นมีคนรีโพสต์กันไปเยอะมากเลย
ถือโอกาสไปพักผ่อนชิวที่ทะเล
เพราะว่าโหมงานละครหนักมากสัปดาห์ละเจ็ดวัน
ก็เลยจัดเต็มค่ะไปพักผ่อนเนาะ
ปล่อยของให้แฟนได้ตกตะลึงตาค้างกันสักนิดนึง
กับภาพสุดเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำเปรี้ยวจริง
เปรี้ยวจี๊ดปรี๊ดปราดบอกได้คำเดียวนะ
สร้างประวัติศาสตร์ด้วยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของไอจีใหม่ดาวิกา
ที่มียอดไลค์ทะลุหนึ่งล้านไลค์ในรูปนึง

งานนี้แล้วแววมาว่าลุงเต๋อ เราไม่เรียวรอแล้วจ้า
ลงไปเลยเขาพูดถึงไม้เรียวอยู่นะคะ

แสดงว่าพี่เต๋อไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ชุดนี้ ไม่หรอก
เขาก็ดูแบบตามใจใหม่ทุกอย่างอะค่ะเรื่องเสื้อผ้าเพราะว่าใหม่ก็จะแบบคือถ้ามันน่าเกลียดใหม่ไม่กล้าลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือเธอดูตามความเหมาะสมอย่างที่ใหม่บอกถ้ามันน่าเกลียดอะใหม่เองก็ไม่กล้าลงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นที่ลงไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นรางวัลให้กับคนที่ติดตามเธออยู่หน่อยก็แล้วกัน
มันมีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมดเลยนะคะลงบ่อย สวยเซ็กซี่เอาจริงนะคนเซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องแบบ